ประเด็นการเดินทางไปร่วมสังเกตการณ์ของ สิบสอง ตัวแทนจากสถานทูตต่างประเทศในไทย
ระหว่างที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่ไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สนปทุมวัน
ทำให้วันนี้กระทรวงการต่างประเทศของไทยแสดงความไม่พอใจออกมานะครับ

มีข้อกังวลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองคือคดีนี้ไม่ได้ขึ้นสารพลเรือน
คดีนี้จะต้องขึ้นสารทหาร

ผู้สังเกตการณ์จากสถานทูตก็มีการซักถาม
เกี่ยวกับ ตัวรูปของคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ทำไมถึงดีเลทำไมถึงล่าช้ามาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ กระบวนการที่จะต้องใช้

การดำเนินคดีกับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ที่มี สิบสอง ผู้แทนของสถานเอกอัครราชทูต

ไปร่วมสังเกตการการรับทราบข้อกล่าวหา
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้ง
เมื่อผู้นำรัฐบาลประสานเสียง
ไม่ควรขยายความให้ต่างประเทศ
เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องภายในประเทศ
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
หมายให้กระทรวงการต่างประเทศติดตามข้อเท็จจริง
ว่าเป็นตัวแทนทูตจริงหรือไม่
พร้อมระบุเหตุผลที่ต้องให้สารทหาร
พิจารณาคดีความของนายธนทร

ซึ่งคำสั่งคอสชมีผลบังคับใช้

แต่กฎหมายไม่สามารถมีผลย้อนหลังได้
เรื่องของต่างประเทศก็คุยกันต่อไป
ให้เขาเข้าใจในเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับ
ก็ไม่อยากให้เอาอะไรมาพันกันไปพันกันมา ก็ต้องมองวัตถุประสงค์นะคนที่เชิญคนที่มาคนที่นำมาอะไรแล้วแต่นะผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยไปคล้อยตามมากนักอะนะเพราะว่าเป็นเรื่องของของกระบวนการธรรมของเราเองนะครับ ถ้าเราไม่ไม่เชื่อมั่น ไม่ยึดถือกระบวนการธรรมของเรามันก็เป็นโอกาส
ที่ใครจะแทรกแซงเข้ามามันก็ด้วยความหวังดีไม่หวังดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ทำเข้าใจกันต่อไปนั่นเองนะ
การเข้ามาสังเกตการณ์ของ สิบสอง ผู้แทนนานาชาติ
เป็นการทำผิดหลักการทางการทูต
ที่ต้องเป็นกรณีที่คนของประเทศนั้น
มีปัญหาเกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่กรณีของนายธนทรเป็นการผิดหลักสากล
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของไทย
ดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
จึงเตรียมทำหนังสือชี้แจงหรือเชิญทูตต่าง
มาทำความเข้าใจเรื่องหลักการ
และเรื่องจรรยาบรรณที่พึงปฏิบัติ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ปฏิบัตินะครับ
แม้ตามกระบวนการนายธนทรสามารถยื่นคำร้องต่อสารทหาร
เพื่อขอโอนคดีมายังสารพลเรือนได้
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำว่า
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของสารทหารว่า
จะอนุญาตให้โอนคดีไปได้หรือไม่
แต่นี่ไม่ใช่คดีแรกที่ขึ้นสารทหาร
และมีการร้องขอโอนคดีไปยังสารพลเรือน
เพราะคดีของนายจตุรนฉายแสงเมื่อปี สองพันห้า
ได้มีความพยายามขอโอนคดีก็ไม่สามารถทำได้

ที่กำลังกลายเป็นตำบลกระสุนตก
เพราะแก่นำแต่ละคนต่างถูกดำเนินคดี
ล่าสุดนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรค
ถูกออกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหากรณีออกแถลงการให้ความเห็น
กรณีที่สารรัฐธรรมนูลยุบพักไทยรักษาชาติเป็นครั้งที่สอง
ซึ่งนายปียบุตรเคยถูกออกหมายเรียกเป็นพยานในคดีดังกล่าว
แต่มาวันนี้เขาตกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาดูหมินสาร
และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้เกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
ซึ่งนายปียบุตรเตรียมเข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเอง
ในวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้
ขณะที่วันนี้คณะผู้แทนกระทรวงวิเทศสัมพันธ์
แห่งคณะกรรมการกลางพักคอมมิวนิตแห่งประเทศจีน

เริ่มจากนายธนทรพร้อมผู้บริหารของพักอนาคตใหม่
ก่อนจะเข้าพบคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

ประธานที่ปรึกษาพักให้การต้อนรับ
และเดินทางเข้าพบในชวนหลีกภัย

ที่มีนายสนทิรัฐสนทิจิระวง

และนายสุชาติตันเจริญแก่นำพัก